ทีนี้ขออนุญาตมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียลนะคะอาจารย์คะ
มีคนใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งออกมาโพสต์ว่า
เคยเขียนจดหมายถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
และได้จดหมายกลับมาจากพระองค์ท่านด้วยค่ะ
ผู้ใช้ทวิตเตอร์ชื่อว่าน้ำขิงสอง
ทวิตภาพจดหมายจากสำนักราชเลขาธิการพระบรมมหาราชวัง
จ่าหน้าซองถึงเด็กหญิงชนลดาพุ่มอิ่ม
เนื้อหาในจดหมายระบุว่า
ตามที่ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เสด็จไปประทับณโรงพยาบาลสิริราช
ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของคณะแพทย์
เพื่อถวายการรักษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นั้น
ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทราบ
ฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วทรงขอบใจ
ลงท้ายสำนักราชเลขาธิการ
วันที่ สี่ กันยายน พุทธศักราช สองพัน
ผู้ใช้ทวิตเตอร์รายนี้นะคะได้บรรยายความในใจ
ว่าเราเคยส่งจดหมายไปหาในหลวงตอนปี สองพันห้า
ตอนนั้นยังเด็กมากแล้วท่านทรงตอบกลับมา

นางสาวนิลุบลสุวัฒนามงคลชัย
มารดาของนางสาวชลดาพุ่มอิ่มวัย สิบหก ปีเจ้าของทวิตเตอร์
ก็เล่าให้ทีมข่าวของเราฟังนะคะ
ว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ลูกสาวอายุ หก ขวบเท่านั้นค่ะ
เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง

ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
มีพระอาการประชวนก็อยากเขียนจดหมายถึงพระองค์
เนื้อหาในจดหมายเป็นภาษาเด็กนะคะ
ไปแค่ว่าหนูอยากให้ในหลวงหายหนูรักในหลวง

หลังจากนั้นก็ได้นำจดหมายของลูกสาว
ไปส่งปรายศนีย์จ่าหน้าซองถึงสำนักพระราชวังดุสิต
แล้วก็ไม่คิดว่าหลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งเดือนนะคะ

ทั้งที่เป็นแค่เด็กหญิงตัวน้อยคนธรรมดาคนหนึ่งค่ะ
ตอนนั้นลูกสาวดีใจมากบอกว่าให้เก็บจดหมายไว้
ผ่านมาสิบปีแล้วนะคะคุณผู้ชม
จดหมายยังใหม่อยู่เหมือนเดิมค่ะ